ชาวบ้านเนี่ยชื่นชมกันเยอะเลยทีเดียวก็คือจังหวัดลำปาง
ยอดผู้ป่วยเป็นศูนย์ผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ ค่ะ
และผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง สามสิบเอ็ด ราย ปรากฏว่ากลับบ้านได้ทั้งหมดแล้ว
เขาบริหารงานกันยังไงพ่อเมืองคุณรู้ไหมใคร ใครคะ
ผู้ว่าหมูป่า จากผู้ว่าหมูป่าสู่ผู้ว่าโควิด อ๋อ
ลงพื้นที่ทำงานเองแล้วชาวเน็ตเห็นถ่ายภาพแชะ
แชร์กันในโลกออนไลน์ชื่นชมกันโอ้โหคุณค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงคือวิธีการน่าสนใจมาก
แล้วดูนี่ภาพนะลงพื้นที่ตรวจสถานบันเทิงเอง
ตรวจตลาดสดเองโบกรถเองแบบนี้ค่ะ
ชาวเน็ตเขาชื่นชมบอกว่าอยู่จังหวัดไหน
ประชาชนจังหวัดนั้นอยู่เย็นเป็นสุขมีผู้ว่าเป็นคนเก่ง
เอาใจใส่ดีลำปางจึงปลอดภัยปลอดเชื้อโควิดสิบเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
และมีการติดแฮชแท็กด้วยนะบอกว่าอยากได้ผู้ว่าแบบนี้
จนเป็นเทรนดฮิตเลยนะจ๊ะแล้วบางคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
อยากได้ผู้ว่าแบบนี้มาอยู่กรุงเทพมหานคร เพราะมันเป็นเมืองหลวง
เป็นจังหวัดใหญ่ที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จังหวัดลำปางเนี่ยล่าสุดคืออย่างที่บอกไปเป็นศูนย์ทุกตัวค่ะ
ทั้งผู้ป่วยผู้เสียชีวิตและผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรคสะสม
คือเดิมเนี่ยมีสามสิบเอ็ดกลับบ้านได้หมดแล้วแปลว่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
กระจายงานกระจายงานในแต่ละภาคส่วนที่มีความชำนาญแล้วก็มีความถนัด
หลังจากนั้นก็ให้ชาวบ้านนี่แหละร่วมด้วยช่วยกันเป็นตาสับปะรด
สะท้อนข้อมูลจากล่างขึ้นบนมา
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือหนึ่งต้องหาองค์ความรู้
องค์ความรู้เสร็จปุ๊บต้องเอาองค์ความรู้ไปแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
แล้วต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านผ่านการสื่อสารอันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญ
หลังจากนั้นเดี๋ยวขยายความต่อคุณผู้ชมลองฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
พี่น้องประชาชนให้เข้าใจให้ได้ก่อนว่า ทำไมเราถึงต้องมีมาตรการ ค่ะ
ถ้าถ้าเราทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องมีมาตรการเนี่ย
เราก็จะไม่สามารถ บริหารจัดการได้อันอันอันนี้
อันนี้อันนี้หลักคิดข้อที่หนึ่งก่อนอย่า panic
แต่ต้องบริหารจัดการแบบมีข้อมูลต้องอธิบาย
คือเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ที่สุดนะคะ
ท่านบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องรับมือโดยการนำหน้าปัญหาสัก สองถึงสาม เก้า
ไม่ใช่ว่าปัญหาเกิดแล้วก็ไปแก้ตามทีหลังอย่างนี้มันไม่ทัน
ใครอยากจะเอาไปเป็นโรโมเดลไปเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาในจังหวัดต่าง
เอาไปเรียนแบบได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์
แฮชแท็กมาก็ได้หน้าจอเนี่ยอยากได้ผู้ว่าแบบนี้